ส่วนเหตุการณ์นี้เราก็จะเตือนกันอยู่บ่อยนะคะเวลาต้องทำงานทำอะไรกับพวกเครื่องจักรเครื่องอะไรแบบนี้
เครื่องปั่นครับเครื่องปอกเนี่ยนะคะคลิปนี้มันหวาดเสียวมาก
คือคนงานปอกมะพร้าวอะค่ะมือข้างขวาถูกดูดเข้าไป
เครื่องปอกมะพร้าวคือมือแบบ เละเลยเกือบขาดนะคะคุณผู้ชม
ไม่หมุนไม่หมุนอย่างเงี้ย เอาเราจะหนีมันเข้าเข้า เข้าเข้า ไม่ได้ เอามันมือไหนพานี่ เอา เอา ออกยัง หมุน
นี่ไม่ใช่เบอร์สิบดีกว่าเฮ้ยบล็อกเบอร์สิบใช่ไหม

เอานายกจะหมดแล้ว

มีอุปกรณ์ตัดถ่างมีกู้ภัยกู้ชีพโรงพยาบาลบางประกงไปช่วยกันนะคะ
จุดที่เกิดเหตุคือข้างบ้าน ก็จะมีกองลูกมะพร้าวอยู่เป็นกองอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
นายนัทธวัฒน์อ่อนน่วมอายุยี่สิบสามปี
คนงานคนนี้อยู่ข้างเครื่องปอกมะพร้าวเลย
มือขวาถูกดึงถูกดูดเข้าไป
นายสินชัยแทนสอนนายกเทศบาลตำบลท่าสะอ้านมากับทีมกู้ชีพของเทศบาลตำบลท่าสะอ้านนะคะ
ก็เอาเครื่องมือมาถอดน็อตที่เครื่องปอกมะพร้าวออก
จะได้อำนวยความสะดวกในเรื่องของการตัดถ่าง
ใช้เวลาอยู่สักพักใหญ่เลยนะยี่สิบนาทีได้นะคะ
กว่าจะเอามือของคนงานที่ติดอยู่ออกมาได้ค่ะ
ก็รีบส่งโรงพยาบาลบางประกงนะคะ

ได้ข้อมูลมาว่านายนัทวัฒน์กำลังยืนปอกมะพร้าวอยู่ตามปกติ
แต่มือเนี่ยถูกเครื่องปอกดึงไปพร้อมกับลูกมะพร้าว
รีบปิดเครื่องแล้วคนที่อยู่ด้วยกันก็รีบแจ้งกู้ภัยแล้วมือก็ติดอยู่แบบนั้น

ขนาดลูกมะพร้าวยัง คนนี้มืออะ
โอ้โหนี่นะคะต้องระวังทำงานกับเครื่องลักษณะประมาณนี้
คือบางทีเพลินหรือว่าเผลอแป๊บเดียวมันดูดลงไปเลย

เครื่องบดหมูอะไรพวกนี้แบบโอ้โหเกิดเหตุขึ้นบ่อยฮะ